ข่าวที่ผมโปรยเอาไว้ครับคุณผู้ชมครับ

วิ่งไปเคาะกระจกหน้าตาเธอนี่ตื่นหมดเลยนะ

ไม่รู้ยังไงช่วยส่งโรงพยาบาลจิตเวท
ก่อนได้ไหมนี่ครับคุณผู้ชมครับ
ตำรวจสพโพกลางนะครับ

นายธีรพันธ์ทองสูงเนินอายุสี่สิบสามปี

ชุดตัดทางหน่วยกู้ภัยฮุก๓

สวมแค่ชุดชั้นในนะฮะ

วิ่งหน้าตาตื่นไปเคาะกระจกชาวบ้านเขา

พอไปถึงผู้หญิงคนนี้อายุสักประมาณ

แต่สวมชุดชั้นในสีแดง

ชาวบ้านเนี่ยก็เอาเสื้อผ้ามาสวมใส่ให้เธอนะครับ
เพื่อป้องกันการอุจจาตา

เจอผู้หญิงคนนี้มาแต่ชุดชั้นใน

บางคันก็เปิดเข้าไปนั่งในรถเขาด้วย
คล้ายกับวิ่งหนีอะไรมาสักอย่างหนึ่ง

ใครก็ไม่มีใครรู้จักแต่บางคนบอกว่า
เมื่อเช้านะมีคนเห็นรถยนต์

ไปสอบประวัติสังเกตตามตัวนะครับ
มีรอยช้ำเป็นจ้ำที่แขนกับที่ขา

เธอก็ไม่ยอมพูดจากับใครเลย
ใส่ชุดชั้นใน กางเกงในตัวเดียว
วิ่งไปวิ่งมาเหมือนมีอาการตื่นกลัวอะไรบางอย่าง
แล้วก็มีเหล้าหนึ่งแบนวิ่งเปิดประตูรถ
เพื่อจะขึ้นรถ เพื่อจะเข้าไปหลบ

ก็เลยสอบถามชาวบ้านแถวนั้นว่าคืออะไร
เข้ามาจากไหนอะไรมีใครรู้จักไหม

แต่เมื่อเช้าเหมือนจะมีรถมาจอดทิ้งส่งเขาไว้
ก็เลยสอบถามต่อว่าได้แจ้งตำรวจหรืออะไรหรือยัง

คราวนี้พอสักครู่นึงตำรวจมา
แต่ก็มานายเดียวผมก็เลยเข้าไปช่วยช่วยเหลือ
แล้วก็ประสานห้องวิทยุสื่อสารฮุกสามหนึ่ง
เพื่อขอกำลังเพิ่มเติมมาช่วยกัน
เพื่อไม่ให้ตะเลิศหรือ ไปทางไหนต่อไปได้

คุณคุณชื่ออะไรคุณอยู่ที่ไหน

เหมือนคนสติท่านอาจจะไม่ดี
ก็เลยไม่รู้ว่าเธอมาจากไหนกันแน่

โรงพยาบาลจิตเวชนครราชศรีมาราชนครินทร์นะครับ

แล้วเดี๋ยวจะสืบหาญาติพี่น้องให้มา
รับทราบอาการต่อไปนะครับ